ไปดูเรื่องของพายุโกเซินนะคะโอ้โหโกเซินนี่ต้องบอกว่าพิษสงร้ายกาจจริงๆตอนนี้
หลายจังหวัดได้รับผลกระทบนะคะที่หนักที่สุดเนี่ยต้องไปดูที่เพชรชบูรณ์คุณผู้ชม
นี่คือภาพที่เพชรบูรณ์นะคะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าหนักเป็นอันดับต้นของประเทศเลยค่ะ
อิทธิพลจากพายุลูกนี้นะคะตอนนี้กู้ภัยต้องนำเรือท้องแบนไปช่วย
รถเล็กเข้าไม่ได้ต้องเอาเรือท้องแบนแบบนี้ไปนะคะ
ที่ตำบลตานเดี่ยวอำเภอหล่มศักดิ์นะคะตรงจุดนี้เนี่ยฝนตกทั้งคืนนะคะ
น้ำเป็นสีโครนเป็นน้ำที่ล้นตลิ่งมาจากแม่น้ำป่าศักดิ
แล้วต้องบอกว่าน้ำมันไหลไปบนถนนเกือบทุกเส้นในพื้นที่นะคะ
แล้วก็มีคนติดอยู่ในบ้านโดยเฉพาะผู้ป่วยผู้สูงอายุค่ะ
เนี่ยค่ะกู้ภัยก็ต้องนำเรือท้องแบนเข้าไปช่วยนะคะ
ล่าสุดทั้งหมดปลอดภัยแล้วนะคะ
ชาวบ้านเดือดร้อนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือนนะคะที่ได้รับผลกระทบ
แล้วตอนนี้ก็ยังต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง

ปราจินบุรีเนี่ยเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลกบิน
ก็ต้องเข้าไปช่วยชาวชุมชนตลาดเก่า
ไปช่วยขนของขึ้นที่สูงแบบนี้แหละค่ะ
เพราะสถานการณ์ไว้ใจไม่ได้ฝนยังไม่หยุดนะคะ
แล้วน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

ก็ยังคงหลากเข้ามาท่วมอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้ชาวชุมชนตลาดเก่ากว่า๑๒๐หลังคาเรือน
ยากลำบากนะคะเดินไม่ได้รถไม่ได้

นี่แหละค่ะขนของหนีน้ำกันก่อนเลยค่ะ

ที่ตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกง
ตรงนี้ติดคลองต้นโพนะคะน้ำท่วม
แล้วตรงนี้เขาเลี้ยงปลากันนะคะก็หลุดไปกับน้ำ
ชาวบ้านต้องเร่งนำกระสอบทรายมากั้น
วิทย์น้ำออกยกพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าต่าง
ต่างขึ้นที่สูงนะคะแล้วก็ต้องเร่งสูบน้ำออกลงอ่าวไทยอีกทางหนึ่งเช่นกันนะคะ
อุทกภัยมาแล้วนะคะปีนี้ค่ะไปฟังเสียงความเดือดร้อนของชาวบ้านกันหน่อยค่ะ
กี่โมง ตอนที่ฝนตกหนักนะ ปกติเคยท่วมไหม เที่ยงคืน ใช่ ไม่เคยอยู่เช่าเข้ามาสิบสี่ปีไม่เคยท่วมเลย
ครั้งนี้เสียหายหนัก ปลา หมดเลยอะ ปลาก็ออก อันนี้มันสูงประมาณกี่กี่เซนเนี่ย โอ้ก็เนี่ย หัวเข่าอะ
เดินมาเมื่อกี้ออกคลองก็ออกทางปั๊ม คลองก็สูง คลองก็สูงแล้วก็ไม่มีทางแล้ว เพราะว่าเขามาเช่าทำบ่อมาแล้ว
ขยับมาโซนใกล้กรุงเทพหน่อยค่ะน้ำท่วมในโซนนี้ก็เดือดร้อนคนเข้าทำงานเลยนะคะ
วันนี้เนี่ยหลายคนก็ไปตอกบัตรสายนะคะ เพราะว่าฝนมันตกมาทั้งคืน แล้วฟ้าแรงด้วยฮะเมื่อกี้
เนี่ยค่ะแล้วพอเช้ามาสภาพเป็นแบบนี้เลยคือถ้าฝนตกฟ้ารั่วทั้งคืนแบบนี้
คนทำงานที่จะต้องตื่นเช้ามาทำงานเนี่ยคือกังวลเลยนะคะ
แล้วก็เจอแบบนี้จริงอันนี้คือภาพที่ถนนบางนาตราดในชั่วโมงในชั่วโมงเร่งด่วนนะคะ
ก็ต้องบอกว่าโอ้โหขยับไปได้ช้าเลยนะคะอ่วมเลยเจอแบบนี้นะคะ
ที่อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้านะคะ
ฝนเนี่ยทำให้การสัญจรเป็นไปด้วยความยากเลยค่ะ
รถเล็กผ่านยากบางจุดก็จอดเสียนะคะ
เข้างานสายไปตามกันนะคะ
วันนี้เนี่ยถ้าไปดูในโลกโซเชียลนะคะ
สิ่งที่คนโพสต์ลงกันเยอะก็คือภาพผลกระทบจากน้ำท่วมนี่แหละค่ะ
ทั้งภายในและภายนอกนิคมอุตสาหกรรมเวลโกรตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
บางจุดเนี่ยสูงถึงสี่สิบเซนติเมตรก็ทำให้หลายคนเนี่ยเข้างานสายนะคะ
เนี่ยค่ะ ไปไม่ได้